พูดถึงเรื่องของความสวยความงามกันบ้าง
หลายอย่างถูกนำมาสกัดเป็นเครื่องสำอาง ครับ
ล่าสุดคือดอกดาวเรืองสีเหลืองอร่าม
หน้าใสและทำให้ริ้วรอยจางหายไป
เป็นงานวิจัยของนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ

ชุดนี้เลยซื้อไปทั้งเซตเลย
คุณจะเต่งตึง คุณซื้อไหม อ่า น่าน่าซื้อนะสำหรับ วัยอย่างเรานะ เป็นความสำเร็จในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ครับ เปล่งปลั่งเต่งตึง อ่าน่าซื้อนะ ครับ ใช่ฮะ
สารสกัดนาโนเซรั่มจากดอกดาวเรือง
ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและชะลอริ้วรอย
ทีมนักวิจัยเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นำโดยรองศาสตราจารย์พิมพรพิลาพรพิสิทธิ์หัวหน้าคณะวิจัย
บอกว่าได้ศึกษาค้นคว้าพัฒนางานวิจัยเรื่อยมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้า
รวมทั้งได้ทดสอบทางคลินิกอย่างครบวงจร
ทั้งการทดลองใช้จริงในอาสาสมัคร
และการควบคุมคุณภาพการผลิตในห้องปฏิบัติการ
มีความพร้อมที่จะต่อยอดถ่ายทอดเทคโนโลยีออกมาในเชิงพาณิชย์
ก็คือ การนำมาจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปครับ
ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
บอกว่าผลงานครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
ที่จะช่วยยกระดับผลงานวิจัยไปสู่การเพิ่มมูลค่า

และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์นี้
ถูกแปรรูปมาจากผลผลิตทางการเกษตรของประเทศเรา
ซึ่งเมื่อนำไปสู่การผลิตและการจำหน่าย
ต้นน้ำได้รับประโยชน์แน่นอนดีกว่าจะขาย
สำหรับเป็นการขายดอกเพื่อความสวยงามอย่าง

ใช่ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้กำลังสู่เข้าสู่ตลาด
เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วก็จะทำให้ฝั่งต้นน้ำ
เฉพาะผู้ปลูกดอกดาวเรืองที่ในปัจจุบัน
เพราะปลูกเพื่อที่จะตอบสนองเชิงอุตสาหกรรมแค่บางประเภท
แต่ในอนาคตเมื่อบริษัทเติบโตขึ้น
บริษัทหมายถึงบริษัทที่ผลิตนี้นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ต้นน้ำเติบโตตามไปด้วย
เช่นการปลูกจากเดิมปลูกตามปกติ
ก็อาจมีการปลูกโดยใช้เทคโนโลยีที่ดีขึ้น

รวม ไปถึงตัวเกษตรกรก็จะได้รับการส่งเสริมการพัฒนาอย่างเป็นระบบด้วยครับ